ส่วนเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้าให้ค่ะ
กรณีที่คนงานแล้วก็รปภของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางนาเนี่ยลงไป
ลักษณะคือไปซ่อมปั๊มในบ่อบำบัดน้ำ

ซึ่งค่าความปลอดภัยคือน้อยมาก

ก่อนหน้านี้สองศพใช่ไหม มีล่าสุดเสียชีวิตเพิ่มอีกศพหนึ่งนะคะเป็นรายที่สาม อ่าใช่
ศพเนี่ยประกอบด้วยรายล่าสุดเนี่ย
ชื่อว่าคุณดิเรกอินทรังศรีอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ท่านที่สองคุณวราวุฒิอูนาศอายุยี่สิบสามปี
ท่านที่สามคุณทศพลฟักสวัสดิ์อายุยี่สิบหกปี
ทั้งหมดเนี่ยทั้งสามคนที่เสียชีวิตเป็นช่างประจำของคอนโดนะคะ
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นะคะคือเขาลงไปทั้งหมดสี่คน
เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วสามคนนะคะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ต้องนำเสนอข่าว
ส่วนคุณประสิทธิ์พิมพ์เซนซึ่งเป็นลุงของคุณอดิเรก
คุณดิเรกอินทรังศรีเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สามรายล่าสุดเนี่ย
คุณประสิทธิ์ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของหลานชาย

ใช่ค่ะเพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดคือจังหวัดน่านนะคะ
บรรยากาศไม่ต้องถามแล้วค่ะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือคุณประสิทธิ์บอกว่าหลานชายเพิ่งจะเข้าทำงานบริษัทแห่งนี้ได้เพียงสามเดือน
หลังจากที่ทราบข่าวก็ตกใจมากกินอะไรไม่ลงเลยนะคะ
ไม่คิดว่าหลานชายจะจากไปไวขนาดนี้อายุสามสิบเจ็ดนะคะ
หลานชายเป็นคนขยันทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัวเลี้ยงลูกสองคน
ตอนนี้คุณประสิทธิ์บอกว่ายังไม่มีใครติดต่อมาชี้แจงรายละเอียดอะไร
มีเพียงแต่บริษัททำงานของ คุณดิเรกบอกว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะคะ ครับ
ส่วน อีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณทศพลฟักสวัสดิ์
นี่ค่ะคุณแม่นะคะก็เดินทางมารับศพลูกชายที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา คุณแม่บอกว่าโดยส่วนตัว ครับ
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่นิดหนึ่งคือตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ยังไม่ได้รับการติดต่อเรื่องของความช่วยเหลือใดจากบริษัทต้นสังกัดของลูกชาย
แม่บอกว่าเจอลูกชายครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือก่อนที่ลูกจะออกไปทำงาน
ก็เจอตามปกติไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรเลยนะคะ
จะเกิดเหตุร้ายกับลูกแบบนี้ค่ะ แม่ไม่ติดใจอะไรหรอก สันนิษฐานว่าจมน้ำ ก็ต้องตามหมอเขาอะนะ
ส่วนที่วัดบางด้วนนอกครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ญาติก็นำร่างของนายวราวุฒิอู่นาฏครับ
ก็ช่างประจำโครงการอีกหนึ่งคนมาทำพิธีชาปนกิจทันทีเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตรวจพบเชื้อโควิดครับ
แต่เขาเนี่ยนายวราวุฒิเนี่ยโดนบังคับให้มาทำงานนะ

พ่อของนายวราวุฒิโอ้โหกอดลงศพลูกชายเลยฮะ
ร้องไห้จนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ส่งลูกเข้าเตาเผาไป
ญาติถึงขนาดต้องประคองพ่อออกมานั่งพักที่ศาลาเลยครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษและชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดครับ
โดยบ่อบำบัด ที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยนะมีขนาดกว้างสามคูณสี่เมตรลึกสี่เมตร
ไปพบเครื่องสูบน้ำแล้วก็ระบบไฟฟ้าอยู่ด้านล่างด้วยครับ
ทีนี้พอไปตรวจเรื่องของคุณภาพอากาศภายในบ่อนะครับคุณผู้ชม
นี่น่าสนใจมาก ไปพบค่าออกซิเจนเนี่ย สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
มันเป็นค่าเกินมาตรฐานความปลอดภัย
ผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่าเป็นคุณภาพอากาศที่ไม่เหมาะสำหรับการลงไปทำงาน
เพราะอันตรายมาก หากไม่มีการป้องกันไม่เกินสี่นาที ครับ
ก็จะหมดสติแล้วก็เสียชีวิตค่ะนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้กำกับสนบางนาระบุบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานจากพศ
พิสูจน์หลักฐานนะฮะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ให้น้ำหนักในประเด็นเรื่องของไฟฟ้ารั่ว
หรือว่าการขาดอากาศหายใจในขณะปฏิบัติงาน
เนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจต่างมาประกอบในสำนวนคดีด้วยนะคะ
นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าอีกหน่อย
ถ้าสมมุติว่าจะต้องลงไปทำงานในบ่อบำบัดอะไรแบบนี้

ใช่ถ้าช่างท่านไม่มีเครื่องแบบเมื่อกี้ไอ้เหลืองแบบเมื่อกี้
มาวัดก่อน จะได้ปลอดภัย ครับ

แต่ก็ย้ำอีกทีตอนนี้เสียชีวิตไปสามคนนะ
คือคนงานสองคนที่ลงไปทีแรกแล้วก็
หัวหน้า ช่าง ที่ลงไปคนสุดท้ายแต่ ว่ารปภตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะครับหัวหน้า ช่างของคอนโด ครับค่ะ